ซี อี โอ แล้วไม่รวยนะคะให้เลยแล้ว

รวยแน่นอน เพราะว่า ซี อี โอ ตัว
นี้นะคะ เป็นสินค้าที่แตกต่าง

ขียนว่าแขนขาเรียวนะคะเป็น

สวยมาก

แม่ ให้กินได้มันแรงลูกบอกก่อนเลยว่ามันแรงนะคะ เพราะว่าส่วนผสมมันเข้มข้นแล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ พูดง่
ว่าเอามาขายไม่ได้ ประเด็นถัด

ถัดไปนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็น

มันเป็นเรื่องของตัวผู้ที่จด
แจ้งเลขสารบบอาหาร

ข้อง แล้วก็อย่างที่เรียนไว้
ว่า อาหารบางอย่าง

แสดงว่าไปแสดง

มีอยู่ในตลาดนี้ได้

มีชัดเจนแต่ว่าคนที่เดือดร้อนไม่ยอมให้เรื่อง

ว่าเครือของบริษัทนี้ผลิต

ขาวผอมสวย
แบบนะคะแล้วนอกเหนือจาก
บริษัทนี้ผลิตสินค้า

รับจ้างผลิต

เขาเพื่อนำไปขายในชื่อแบรนด์
นของตัวเองด้วยคนที่ซื้อของ

จะรู้ว่าใหญ่แค่ไหน
แล้วจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้า

เบื้องหลังอยู่เยอะไหมนะคะแล้วก็

มีมากนักส่วนใหญ่ก็จะมาทาง

ไป บานเลยค่ะคุณผู้ชม

สินค้าของบริษัทเขาและ

แบรนด์ของตัวเอง วันนี้มีอีกหลายรูปแบบแล้ว

นะคะแล้วก็คำถามแรกคือ

ก็แล้วแต่วันนี้ขอแนะนำ

ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ

ยุติธรรมในสังคมและ
อีกห้าท่านบางส่วน
ของผู้เสียหายในคดีนี้

หกสิรวมทนายเอกด้วย
ค่ะ วันนี้คราวที่แล้ว

มาหลายเดือน วันนี้พา ครับ

กลัวเงียบ แล้ว

ไม่ได้ แล้วกลัวจะมีคนที่ได้รับผลกระ

นะคะคือก็ออยก็

เอียดว่าข้างใน มีส่วน
สมอะไรบ้างออยก็ต้องมีระยะเวลาในการตรวจ

ของทุกอย่างน่ะปลอมแน่

ไม่ต้องรอแล้วด้วยซ้ำไปว่าข้างในมีอะไรใช่ไหม

ตอนนี้ตามตัวเจอไหมอีกฝั่งนึง

ทุกท่านเรียนเรียกตามชื่อเล่นนะคะ

เห็นมีอยู่สองสามชื่อหลักแต่ว่าก็มีอยู่ในข่าวอีกหลายคนนะ
เจอไหมคนที่เป็นแกนของบริษัทเจอไหมคะ?

คุณเกดคราวที่แล้วที่คุณเกดมานั่งคุยกันเนี่ยนะคะ
จากวันนั้นถึงวันนี้พยายามติดต่อเขาด้วยวิธีอะไรบ้าง
คือจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่มีการติดต่อกลับมาเลยค่ะ
ทั้งทางเราก็ไม่ได้ติดต่อเขาไปทางเขาก็ไม่ได้ตอบกลับมาเหมือนกัน

คือก็ตั้งแต่วันนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะนัดเจอแล้วเอาเงินมาให้อะ
ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
ในไลน์กรุ๊ปในโทรศัพท์มือถือเนี่ยยังคุยกันอยู่ไหม?

มีกลุ่มไหนที่คุยไหมคะในไลน์เนี่ย

เฟซบุ๊กมีใครพยายามติดต่อผ่านแบบการคุยใน เฟซบุ๊กไหมคะ เขา บล็อกหมดเลยค่ะ
แล้วเขาจะไปตามบล็อกไงคนบานเลยอะคะ
ไม่เขาบล็อกเฉพาะคนที่ เป็นแกนนำที่ว่า

ตัวหลักๆเป็นแม่ทีมหลักๆเนี่ยค่ะ คือ
แล้วตอนนี้เราแน่ใจไหมว่าคนที่เราเรียกร้องอยู่ตอนนี้เขายังอยู่เมืองไทย

ไปไหน ไม่แน่ใจ ค่ะ ไม่ แน่ใจค่ะ โอ้เสียงดังเนาะ คือไม่แน่ใจจริงๆอะนะ ไม่แต่อย่าง ครับ ใช่ค่ะ
อย่างทีมแต่ละทีมไม่ได้มีแค่ยี่สิบสามสิบคนนะคะ
มันหลายร้อยคนบางทีมเป็นพันใช่ไหม?

ปกติแล้วก็จะเห็นเขาแค่ในไลฟ์

ก็จะโผล่มาทางเฟซบุ๊คพิมพ์โน่นนี่นั่นแต่ว่านี่หายไปเลยค่ะ

เพราะมันมีเอกสารตัวหนึ่งเอกสารเรื่องของการรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นออกมาจากบริษัทถูกไหมคะ

เอกสารแถลงการนี้มันมีความหมายอย่างไรบ้าง
ประกาศคำแถลงการของทางบริษัทนะคะ

ต่อ ทุกคนคืออย่างหนูอะรอไม่ได้ไม่รอคืนของ
ไม่รอเงินคือหนูต้องการเงินคืนณตอนนี้
คือคำแถลงการที่ออกมาเนี่ยนะคะ
คือเหมือนกับจะรับผิดชอบขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขสินค้า

ใช่ค่ะ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่บอกอ้างว่าจะขายได้แล้วขายดีกว่า

ไม่เอา อยากได้เงินคืน ไม่เอาค่ะ ค่ะค่ะค่ะ

คือตอนนี้ตกลงทนายเนี่ยวางการสู้คดีไว้ยังไง
คือต้องรอออย รอตำรวจเรียก

คือตอนนี้ทางกองปราบโดยทางท่านวิทยาชัยกำลังเร่ง
ผมคิดว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมากกว่านี้ในไม่กี่วันนี้
ดิฉันเอาทีละคนเลยนะเพราะว่าข่าวมันออกมาในระยะนี้พอสมควร
ไปจับที่จังหวัดนั้นไปจับที่จังหวัดนี้

เอา ใครอยากจะเล่าก่อนแลดูอั้นทั้งหมดเลย

อย่างของหนู เพิ่งโดนจับเมื่อวาน กำลังจะบอกว่า พบพบตัวกันเลยนะคะ ค่ะเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
เมื่อวานโดนจับที่ ที่บ้านที่จังหวัดชลบุรี อ่าค่ะยังไง เรื่องเป็นยังไงคะ ที่บ้านเลย ชลบุรี ก็ คือเราก็ไปทำตามกับ
ที่เขาบอกแล้วเนาะไปไปเรียกร้องสิทธิ์ตัวเอง
เพื่อที่จะได้ไม่มีความผิดอะไรอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้ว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

ขออนุญาตบอกเท่าที่อยากจะบอก
ทำเงินไปได้เป็นหลักเท่าไหร่คะ
ล็อตล่าสุดนี้สต็อกสิบหกล้าน

ลูกทีมทั้งหมดนะคะ อ่าเฮ้ยอายุ ยี่สิบเอ็ด นี่ลูกทีม บานเลยนะ เนาะ แล้ว ของน้องที่ยังมีตัว ตนอยู่เลยเนี่ยเกือบ พันคนนะเวลาเนี้ย
แล้วหนูอยู่สายพี่เขาเหรอ?
ใช่ค่ะรับของต่อจากแม่วัดอีกทีนึง
หนูและทีมสิบหกล้านแล้วคุณหวานโดนจับเนี่ยคุณหวาน

คุณหวานและทีมรวมเท่าไหร่คะตอนนี้
คือยอดยอดสต็อกที่เหลือเป็นจำนวนของอยู่นะเวลานี้เกือบสามแสนกล่อง
กล่องมันเป็นตัวเงินเท่าไหร่ประมาณ
ก็ตีไปคร่าวๆอยู่ที่สามสิบเกือบๆ
เพราะว่ามีทั้งนอกรอบและในรอบที่เสียหายด้วยพี่ อืม
ซึ่งหลังจากที่มันมีข่าวเนี่ยของก็ยังอยู่ที่บ้าน
นี่คือสาเหตุที่ตำรวจไปจับ ใช่ไหมคะ ใช่ เพราะว่าเราถามแล้วว่า จะโดนตำรวจจับไหม
เพราะว่าปกติเราเป็นเพื่อนกันด้วยเรื่องของเรื่องเป็นเพื่อนกัน
เราก็เห็นเป็นเพื่อนกับเจ้าของแบรนด์ค่ะ
อ๋อเหรอคะ ใช่ ค่ะ ค่ะเป็น เพื่อนกับเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์ก็ให้ส่งสินค้าที่เสียหายมาที่บ้าน
ที่บ้านเพราะว่าคือเราเหมือนกระจายของที่บ้านเรา
ทุกอย่างคือกระจายที่นี่ตอนแรกกระจายที่บ้านเจ้าของแบรนด์
แล้วรถหกล้อมันเข้าไม่ได้
ทางหมู่บ้านเขาร้องเรียนคือแบบชาวบ้านข้างเขาร้องเรียน
เวลาไปเอาของมันไปกันเยอะไงเราก็เลยบอกงั้นไปที่บ้าน
เพราะที่บ้านมันจะง่ายหน่อยมันไม่ได้เป็นหมู่บ้านเป็นบ้าน
คือสรุปรวมแล้วเนี่ยคือของมาอยู่ที่บ้านเราจริง

แล้วจริงแล้วเราก็หยุดขายตอนที่เป็นข่าว
ใช่ ใช่ไหมคะแล้วเขาไปแสดงตัวไหมตั้งแต่รอบแรก
แสดงตัวไหมว่าเราก็โดนเหมือนกันเราไม่ขายแล้วนะอ๋อหนูไปหนูไป

แต่หนูจะแบบไม่ได้ไปรวมกลุ่มอะไรอย่างนี้แต่หนูจะไปของหนูเอง
แล้วทีนี้เมื่อวานตกลงเรื่องมันจบว่า
ก็คือติดเข้าไปติดอยู่ในคุกก่อนแล้วก็ประกันตัวออกมา

คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายึดไป หมดไหม
หมดแต่เหลืออีกสินค้าอีกตัวหนึ่ง

แบรนด์นี้มีสินค้าสองตัวที่โดนจับ
เขาก็เขาบอก แต่ยึดไอ้ตัวหลักก่อน
แต่ ไอตัวอื่นเนี่ยถ้าสมมุติเขาจะมาจับอีกก็ได้เหรอหรือ ยังไง วันหลังได้

เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามีอย่างนี้
เดี๋ยวนี่คุณพยายามจะเล่าเรื่องอะไรให้ดิฉันฟังอยู่หรือเปล่าคะ

คือพี่เขาก็คงเห็นด้วยแหละว่ามัน
อันนี้คือตัวหลักที่ว่าคนกินแล้วมันแบบ
มันเป็นเยอะจริงๆมันมี เอฟเฟกต์เป็นนู่นนี่นั่น อ่า

ทีนี้ค่ะของจูนจูนเล่าเสริมหน่อยสิว่า
จูนมีรู้เรื่องนี้เนี่ยตอนที่พี่เขาไปร้องเรียนกันแล้ว
หรือก็รู้พร้อมกันตอนที่มันอยู่ในโซเชียลมีเดีย

สวมออยรู้ตอนที่โดนจับอะค่ะ

ใช่ตลอดที่ขายมาไม่เคยรู้เลย
แล้วทำไมเราถึงโทษนะคะเอาตรงอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
หนูยังเด็กอยู่เลยทำไมหนูถึงกล้าไปขายอะค่ะ
คือตั้งแต่หนูขายมาตั้งแต่ล็อตแรกเลย

คือมันขายดีมาตลอดสินค้าไม่เคยพอ
แล้วทุกครั้งเขาจะให้เป็นโอนจอง
จองก่อนถึงได้ของถ้าไม่จองก็คือไม่ได้ของ อ่า
หนูก็จองไปเต็มที่เลยเพราะมันขายดีมาก

รู้จักสินค้าของยี่ห้อของบริษัทนี้จากไหนคะ?

แค่กล่องละ ร้อย หกสิบ แปด บาท ราคามัน จับต้องได้

แต่เพื่อพอล็อตใหม่มาที่จองสินค้าไปคือจองสูตรเดิม
แต่พอล็อตใหม่มาเป็นสูตรใหม่
โดยเขาก็ไม่ได้แจ้งเราด้วยว่าเขาเปลี่ยนสูตร ค่ะค่ะ

กินแล้วมือสั่นตัวสั่นหน้าบวมกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่า
ล็อตที่ผ่านมาที่ขายไม่เป็น
นอกเหนือจากตัวหนูแล้วเนี่ยมีเพื่อนฝูง รุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในข่ายหนูอีกไหม

ไม่มีค่ะส่วนมากเป็นตัวแทน
มาที่คุณแก้มค่ะคุณแก้มคุณแก้มก็เป็นตัวแทนขายของยี่ห้อนี้เหมือนกัน
คุณผู้ชมคะที่พูดชื่อทั้งหมดในรายการนี่คือไม่ได้แล้วนะคะ
มันปลอมมันผิดใช้ไม่ได้แล้วอะเล่าต่อ
แล้วก็มันขายดี ขายดีมากครั้งแรกเอามาร้อยกล่องหมดสองวัน อืม อื
แล้วครั้งต่อไปก็ขยับเป็นสองร้อยกล่อง ก็หมดภายในสามวัน อืม ค่ะ
ต่อไปก็เอาเซรั่มเข้ามา แล้วก็มีการโอนจองสบู่ก่อน อ่า

รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จแก้มอะค่ะ ไปกู้เงินเขามา
เพื่อมาสต๊อกของตรงนี้ ห้าหมื่น กว่าบาท
เป็นต้องจ่ายดอกเบี้ย มีสัญญาถูกต้องด้วย
แล้วทุกวันนี้พอของประกาศว่าขายไม่ได้ ค่ะ
แก้มก็คืนสินขอติดต่อไปที่คืนสินค้า
แต่เขาให้การอย่างตามแถลงการณ์ว่า
พี่ต้องรอเคลมสินค้า สี่สิบห้า วัน
บอกว่ารอไม่ได้ค่ะต้องการเงิน
ถ้าอยากได้เงินเอ่อถ้าเกิดกรณีที่พี่ไปฟ้องร้องที่สคบแล้ว

แล้วก็หลังจากวันที่แก้มออกกองปราบ

วันที่เจ็ดมีผู้ไม่หวังดีโทรมาถึงประมาณสิบสาย
โดนโทรมาข่มขู่ค่ะว่า

โทรมาเบอร์ที่เราไม่ได้มีชื่อไว้
ใช่ค่ะเป็นคือไม่มีชื่อเมมไว้อะค่ะ
เป็นซิมของแพนกวิน อ่าเขาโทรมาตอนกี่โมง
ประมาณตั้งแต่สิบตอนสายนี้จะเป็นสิบเอ็ดโมงครึ่ง คือหลังจากวันที่เราไป กองปราบเพราะแก้มเป็นคนเดียวที่กล้าออกสื่อ อืม

ประมาณว่าลูกสองคนของมึงจะเอาไว้ไหม

แล้วแก้มก็บอกว่าแก้มก็มีการด้วยวาจาการตอบโต้
เพราะถ้าเรากลัวเขาเขาจะไม่หยุด เขาจะข่มขู่เราตลอด อืม
บอกว่า ก็ยังไงอะถ้าเกิดไม่มีคนดูแลลูกฉันไม่กล้าออกหน้าจากสื่อหรอก
แล้วสายที่พีคที่สุดคือ โทรมาจะ หาคนมาข่มขืน
บอกว่า เอ่อ อยากจะ มีผัวหลายๆคนไหม

ไม่ใช่ค่ะแล้วสายนี้จะโทรมาประมาณเกือบทุ่มแล้ว
ก็จะโดนอย่างนี้ทั้งวันแล้วเราบอกว่า ไม่เราก็ตอบกลับไปแบบโดยที่ไม่กลัว
สามารถพูดได้ไหมคำคำตอบที่เราตอบไป ไม่ต้อง

ทีนี้จะถามคุณแก้วแบบนี้ก่อน
คือยอดความเสียหายจริงของคุณแก้มเนี่ยเป็นตัวเงินเท่าไหร่คะ
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ได้ดูถูกเงินนะ
แต่แบบของเราถือว่าถ้าเทียบกับเพื่อนคนอื่นถือว่ายังค่อนข้างน้อย

ทำไมถึงลุยแบบออกหน้าไฟ่ขนาดนี้ล่ะ
ก็แก้มบอกแล้วไงคะว่าตอนแรกอะแก้มรักแก้มรักแบบถวายหัว
แต่ตอน เกลียดก็เกลียดก็คือรักในสินค้า รักอะไร อา
รักในแม่ทีม รัก ในทีม ค่ะ
แต่ตอนที่เราจะขอคืนของคุณถีบเราเหมือนหมา

คุณเงาะปันทิตาทัศเทียม

ก็คือเขาจะมีของเขาอีกทีนึงนะคะ

อ๋อเหรอคะ
นี่คือประโยคของคนที่ต้องการนี่คือประโยคของคนที่เห็นเราเป็นเพชรแต่ตอนนี้ถีบหัวเราส่ง
แล้ว หลังจากที่เราเปิดหน้าเราก็เดินคือก็คงจะเป็นคนแบบที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะนะใช่ไหมคะ
แล้วเจอมาขู่แบบนี้เนี่ยพอทิ้งระยะมาจนถึงวันนี้ที่เราคุยกัน

ไม่ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นที่เราตอบกลับเขาคงอึ้ง
ไม่คิดว่าเราจะกล้าสู้กล้าพูด
แล้วเราติดต่อแม่ทีมเราได้ไหมคะ?
ไม่ได้ติดต่อดีกว่าค่ะ คือเขาก็มาพูดว่า เขาก็สร้างกลุ่มใหม่เรื่อยๆสร้างกลุ่มใหม่เรื่อย
ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นไงคะเราติดต่อเขาไม่ได้

ดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหมอ่านแถลงการเนี่ยคือเขาไม่พูดถึงการคืนเงินแน่นอน
สิ่งที่เขาจะให้คือเอาสินค้าที่พวกคุณมีอยู่ในมือไปเปลี่ยนกับสินค้าที่เขาเตรียมไว้ให้ ใช่

ใช่ค่ะแล้วมีนะคะจะคืนเงินเยียวยาให้ ยี่สิบเก้า
แต่แอบโอนเงินตอนตีหนึ่งตีสองให้กับแม่ทีม
ไม่ทราบว่าทำไมต้องแอบ เราก็โอนคืน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะซับซ้อนเดี๋ยวเรื่องโอนเงินเดี๋ยวมานะ
ขอพักแป๊บเดียวคนนี้ก็อั้นค่ะคุณผู้ชม
คุณแกก็อั้นเหมือนกันเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
มีตัวอย่างของคนที่ใช้เองลูกชายใช้จะขายลูกชายใช้
แล้วก็เจอผลกระทบแล้วเรียบร้อยนะคะสักครู่ค่ะ
พร้อมส่งเมโสให้พิมพ์คำว่า

ส่งงวดรถไม่ทันอะไรก็แล้วแต่ค่ะ

แค่โพสต์ว่าขายได้ขายไม่ได้

ขายไม่ได้จริงซื้อคืนค่ะ

จะเริ่มลงกันทั้งประเทศนะคะ เริ่มลงกันทั้งประกราบแม่รักแม่ใช่ค่ะ
ขอลูกแม่รวยพอนะคะ ลูกแม่รวยพอแม่ไม่เหลือไม่เป็นไร
แล้วก็ออกทีวีทุกรายการ อ่ากำลังเรียก จี เอ็ม เอ็ม Grammy เข้ามาเซ็นสัญญานะคะ
เข้ามาเซ็นสัญญาที่อยากรวยนะคะ วันนี้พี่เฟิร์นนะคะ
พี่เฟิร์นให้โอกาสคนที่จะรวยแค่ หนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะคะ แค่หนึ่งร้อยคนนะคะแก้วขอกินหน่อย
นี่พวกเราจะอัดการตลาดจนใครๆก็เกลียดนะคะ
ใจเย็นๆนะ ระหว่างที่ฟังค่ะคุณผู้ชมมันก็จะมีการพูด
จริงแล้วคราวที่แล้วเราก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่า คือส่วนเราอาจจะไม่ได้พูดเยอะนักนะคะครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายคนมั่นใจในแบรนด์ในบริษัทนี้เนี่ยเพราะว่าก็มีคนมีชื่อเสียง
ครับ นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผ่านทางโซเชี ยลมีเดียนะคะแล้วก็จริงๆมันก็มีรายชื่อออกมากลุ่มหนึ่งแล้วแหละใช่ค่ะ
ครับ เรียกครับ เรียกครับเรียกครับ ค่ะ ตำรวจเขาต้องเรียกไหมคะ ดารา คนนี้เรียกค่ะ
เรียกในฐานะอะไรเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ เออ คือ ก็ตอนนี้อาจจะเป็นพยานก่อน
คืออย่างน้อยคือเรียกไปให้ปากคำใช่ไหมว่ารู้จักเขาได้ยังไงเขาติดต่อไปยังไง
เขาบอกเรายังไงประมาณนี้ใช่ไหมคะ อาจจะมีมากกว่านั้น ซึ่งเอ่อเนี่ย
นักแสดงส่วนใหญ่ดาราคนดังส่วนใหญ่เนี่ยเขามีใครติดต่อมาที่ตำรวจหรือยัง
หรือเขารอเรียกกัน ต้องรอครับต้องรอเดี๋ยวเดี๋ยวคงเรียกแหละครับ
แต่ตำรวจเรียกแน่ ซึ่งเอ่อสิ่งที่เหมือนกับโฆษณาอยู่ใน เรียกแน่ครับ
หรือ ยังมี น่าจะลบ ค่ะ อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะลบตาม สัญญา ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เก็บหลักฐานแล้ว
เราเก็บ ก๊อปไว้ หมดแล้วใช่ ค่ะ ค่ะ คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่เนาะ
อ่าก็เคยเห็นกัน แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงเหมือนกัน ใช่
เอาไปที่คุณต้นอ้อยค่ะ คือคุณผู้ชมเขาจะใช้สรรพนามเรียกกันคุณแม่คุณแม่กันหมดนะ
ทุกคนจะเป็นคุณแม่ของทุกคนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
คุณแม่อ้อยค่ะคุณแม่อ้อยเล่าหน่อยคุณแม่อ้อยเป็นใครเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกัน
เป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ ก็เป็นแบรนด์เนี้ยค่ะ ตรีชฎา
แต่พอเข้าไปแล้วทุกครั้งเขาก็จะมีการให้โพสต์
โพสต์ทุกวันจะส่งแคปชั่นส่งรูปรีวิวให้เราโพสต์
เราก็ต้องตามเขาพอ โพสต์ ค่ะ
อยู่มาก็โพสต์ทุกวันจนกระทั่งมีวันหนึ่งเขาส่งเป็นแคปชั่นที่เป็นรูป
เด็กที่เป็นสะเก็ดเงินคนเป็นโรคสะเก็ดเงินแล้วหาย
ค่ะ อ่า เฮ้ยลูกเราเป็นอยู่ เออเพราะคุณหมอบอกว่า โรคนี้มันไม่หาย
ค่ะ แต่แค่ว่ามันจะดีขึ้นแต่เนี่ยเขาบอกว่าหาย
เราก็อยากให้ลูกเราหายค่ะเราเป็นแม่เราก็อยากให้ลูกหาย ค่ะ
ก็เลยเอามาทาให้ลูกค่ะ ผลปรากฏว่าทาไปวันที่สองแค่นั้นแหละค่ะ
มันเริ่มแดงขึ้น ก็ไปถามทาง dealer ว่าเนี่ยมันเริ่มแดงขึ้น
เป็นอะไรไหมคะเขาบอกว่ามันเป็นเอฟเฟคค่ะ
เอฟเฟกต์ที่มันจะต้องผลักขึ้นมาก่อน ผลักขึ้นมาให้เต็มที่ก่อน อืม
และมันก็จะค่อยยุบไปเองอะเราก็ไปบอกลูกชายว่า
หนูทนนะลูก เดี๋ยวมันจะได้หายมันเป็นเอฟเฟคเขาว่าอย่างนี้
ลูกชายก็อาทน ทาไปจนกระทั่ง หมดไปหนึ่งกล่อง
มันก็เริ่มเละขึ้นเละขึ้นค่ะ
คือมันเป็นยังไงคะลักษณะคือมันมันปูดขึ้นมามันอักเสบ
ค่ะ มันเป็นลักษณะว่ามันอักเสบจากที่ว่าทีแรกอะเขา มันยังไงคะ
เขาจะแบบเป็นแบบแค่ลักษณะว่าแดงอะไรอย่างนี้
หันด้านหน้าหันด้านหน้าหันทาบตัว
อ่า นะ อันนี้คือของลูกชาย
ใช่ค่ะของลูกชายตัวเองเลยค่ะ
คือน้องน้องเนี่ยเป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่ทีนี้พอทาเสร็จแล้ว

ใช่ มันเฟะขึ้น มาเป็นเนื้อจากที่มันแบบแค่แดงๆอักเสบที่แสดงคืออะไรคะ
มันก็กลายเป็นแบบมันเป็นแบบ เละเลยอะ
เป็นเนื้อแบบยุ่ยๆเละๆขึ้นมาค่ะ
จากแผลที่ มันแบบว่าจะแห้ง แล้วมันไม่ได้ไหม้ค่ะ เหมือนมันไหม้เหรอคะ มันไหม้หรือยังมันยังไง
มันแบบเหมือนแผลเราเละอะเราก็พูดไม่ถูก
ใช่ค่ะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยอะ

เขาก็ชี้แจงกลับมาอย่างที่แม่อ้อยบอกเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้พอเสร็จแล้วใช้ไปแล้วหยุดหยุดตอนไหน
มันไม่ไหวแล้วตอนนี้มันเริ่มคันด้วย
คันยิ่งเหงื่อออกนี่คันมากเลยค่ะ ลูกชายอยู่ไม่ได้เลย อา
ซึ่งพอเสร็จแล้วนี่ได้ไปหาหมอไหมคะ
ไปค่ะ พอหยุดก็ไปบอกคุณหมอคุณหมอว่า
คุณหมอบอกว่าอ้าวแล้วอะไรไปทา
ลูกชายก็บอกว่าแม่ไปเอาเซรั่มตีชดามาทาให้
เลยเป็นแบบนี้เพราะคุณหมอเห็นแผลปุ๊บคุณหมองงไงคะ
เพราะตอนที่ทายาคุณหมออยู่ มันก็แห้งดีหมดแล้ว
แล้วพอกลับมาอีกรอบกลายมันเฟะเลยคุณหมอก็เลยถามเนี่ยค่ะ
อันนี้พอลูกชายบอกไป คุณหมอก็เลยบอกว่า
อย่างนั้นต้องหยุดแล้วก็ เอายาหมอกลับไปใช้ใหม่
แล้วก็ให้กินยาด้วย มัน จะได้ยุบเร็วหน่อย จะได้แห้งไว ค่ะ
อันนี้คือคนที่ได้รับผลข้างเคียงก็คือลูกชายของคุณอ้อยเลยนะคะ
ตัวคุณอ้อยเองที่ขายสินค้าเขาเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่คะ
ของตีชดานะคะ อยู่ที่สองแสนกว่าบาท

คือไม่โทรอะค่ะทีแรก inbox มาก่อน

ไลฟ์สดข่มขู่ว่าเขาจะมา
มาที่ราชบุรีเขาบอกว่าเราอยู่ราชบุรีเขารู้บ้านเราทุกอย่าง
เขาจะมาถ้ามาถึงเขาฆ่าตายแน่เขาไม่เอาไว้
เขาบอกว่าถ้ากูไปถึงกูเอามึงตายกูฆ่ามึงตายแน่

มีคนโดนข่มขู่แบบนี้เยอะไหมคะ?
อย่างนี้โทรมาส่วนตัว อันนี้ออกไลฟ์ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะออกไลฟ์เพราะว่าอัดคลิปเขาไว้เลย
เพราะลูกลูกทีมของของแม่เนี่ยเป็นคนอัดเอาไว้ให้แม่เองเลยแล้ว
แล้วเขายังฝากบอกกับใครก็ได้
ตอนเขาไลฟ์นะคะเขาฝากบอกว่าใครก็ได้อัดคลิปเนี้ย

ลูกทีมก็เลยจัดให้เลยส่งไปที่เพจ
ค่ะแล้วมีใครโดนขู่อีกไหมคะ
อาจจะมี ค่ะแต่ ว่า เขาไม่ ได้ออก ไม่กล้า ออกมาทุกคนกลัวน่า จะมี ค่ะแต่ เขาไม่กล้าออกมา พูดคือ
วันนี้ให้เกรดพูดน้อยหน่อยไม่ใช่อะไรอันนี้เขา มานั่งคุมเชิงให้ ค่ะ
ก็มาคราวที่แล้วใช่ไหมแล้วเกดก็คอยดูว่าใครเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งจนถึงนะตอนนี้เนี่ยชัดเจนว่าเขาไม่คืนเงิน

ถูก ค่ะ หรือเขาแค่ยังไม่คืนหรือเขาไม่คืนแหละ
ตอนนี้เขาอาจจะโอนเงินเยียวยาไงคะเขาอาจจะคืนทีละน้อย ยังไงคะ
เพื่อให้เราอะค่ะทำสัญญาว่าไม่ฟ้องเขาทั้งทางแพ่งและอาญาสัญญามี
ซึ่ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไรคะ?
ของ ของหนูของหนูได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งหนูให้ลูกทีมของหนูทุกคนมันคนละแบรนด์

จากยอดความเสียหายจากของในสต๊อกที่เราเก็บอยู่หรืออะไรคะ
จากความคิดเขาสมองเขามีแค่นั้นหรือเปล่า
เอาแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติคือมีสัญญามาให้ใช่ไหม

ตัวหนูอะ มีบางส่วนรับค่ะ มีบางส่วน รับเพราะว่าลูกทีมเราต้องการใช้เงินจริงๆ ซึ่งทุกคนก็โอเคที่จะรับแค่นี้แล้วก็ไม่ฟ้องเขาเลยเหรอ ไม่ ใช่
ลูกทีมหนูทุกคนไม่ได้เซ็นสัญญากับหนูค่ะ คือเหมือนเรา รับไว้คนเดียว ไม่ใช่ค่ะอ๋อเลือกรับคนเดียวอ้าวแล้วที่เหลือ ก็ที่เหลือก็เราตอนเขามาซื้อของหรือมาอะไรอะ
เราไม่ได้ให้เขาต้องทำสัญญาอะไรเลยพี่
ใช่ใช่ คือเรารู้สึกว่ามัน
มันไม่ไม่ทำกับมึงกันดีฝ่ามัน

คือเราจะรับมาเพราะจะเอาเงินประมาณเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไปจ่ายให้ลูกทีม

แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่จำนวนทั้งหมดที่เราจะจ่ายได้

ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือตอนนี้สิ่งที่เรียกร้องคืออะไร
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยพอถึงมือท่านวิราชัย
คงจะไม่ได้มานั่งคุยกันอุตลุดขนาดนี้แล้วนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะว่าเอาแค่ไหน
เขาได้คุยกันในส่วนของลูกข่ายไหม
ว่าเอาเท่าไหร่แล้วจะติดต่อกับใคร
แล้วถ้าคุยแล้วเนี่ยอยากตกลงกับเขาอย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ

แล้วก็ บางท่านอาจจะเป็นท่านที่หลายๆคนอยากจะเจอตัวด้วย ใช่ไหมคะ
มีอะไรจะบอกไหมคะคิดว่าคงจะดูช่วงสุดท้ายของรายการเราเหมือนกัน
น่าจะยังดูอยู่มีอะไรจะบอกไหมคะ?
มีท่านไหนที่เป็นลูกทีมเขาสินค้าเอาจากเขามีไหม
คือของเราใครรับเงินไปจากเราอะเราแจ้งไปแล้วนะว่ามารับกลับคืนได้วันที่ ยี่สิบสอง
แต่ขอให้แม่ทีมที่รับไปมาเองเลยค่ะ
เราชัดเจนแล้วเนาะวันที่ยี่สิบสองจะเป็นหลังสามโมงเย็นไปแล้ว
ให้ติดตามที่หน้าเฟซบุ๊คของแม่หวานว่ามาถึงให้มาได้ตอนกี่โมง
แล้วแม่หวานนี่มีอะไรจะพูดกับแม่ที่ดูอยู่ไหม อ่าหนูหนูหนู เออก็ หนูก่อน
ส่วน Apple นะคะ ขอเงินคืนนะคะ ไม่ขายต่อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ สั้นกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
องเขาเป็นทีมหนึ่งที่เขาไม่ไปต่อแล้ว
ไม่ขายแล้วอย่ามาบังคับให้ขาย ซึ่ง
ซึ่งที่หนูพูดเนี่ยคือหนูก็ดูอยู่ใช่ไหมว่า ว่าพี่เขาดูอยู่

แล้วจริงแล้วเนี่ยได้ติดต่อกันไหม
ถ้าไม่ต้องผ่านทีวีเนี่ยได้ติดต่อกันได้ไหม
ไม่ตอบ อ่าอ่านไหม
อ่าน อ่า อะเวลาเอายังไง อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอ
ใครที่มี Apple Slim อยู่นะ แจ้งเลยนะ
ให้ไปแจ้งความนะคะว่าใกล้ๆสอนอใกล้บ้านเรา
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับแบบ เดี๋ยวโดนจับแบบแม่หวานนะ ยะ อ่าอ่าอ่า

แต่ไปแจ้งเขา แจ้งตำรวจไว้บอกเขาไว้แสดงความบริสุทธิ์ใจ

คือต้องบอกของแบรนด์เมจิกทั้งหมดอะค่ะตอนนี้เราไม่รู้เขาจะแกล้งกลับมายังไง

เข้าใจค่ะมาเวลาเหลือน้อยคุณแก้มคุณแก้มพูดแทนทั้งหมดที่อั้นไว้

ขอถามนะคะ ว่าคุณยังอยู่สุขสบายดีบนความทุกข์ของคนอื่นไหม
ถ้าอยู่สุขสบายดีหรืออยู่ตรงไหนช่วยบอกทีเถอะค่ะ
ทุกคนอยากรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ช่วยออกมาอัปเดตอาการนิดนึง เห็นเมื่อก่อนตอนขายของไลฟ์สดทุกวัน
แล้วทุกวันนี้อยู่ตรงไหนคะ เห็นความเดือดร้อนไหมคะ
ถ้าเห็นแล้วช่วยออกมาชี้แจงด้วยว่าคุณจะเอายังไง
รอคำตอบจากคุณอยู่นะคะ
คือสินค้าเอาไปเปลี่ยนนี้ไม่เอาถูกไหมที่บอกก่อนหน้านี้
ไม่เอาค่ะเอาตังค์ เพราะตอนจ่ายตังค์ก็จ่ายไปแล้วอืม
คืนของก็คืนตังค์นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกคนนึงค่ะเห็นนั่งเงียบๆยังไงคะเก็บเรียบนะข้อมูลเนี่ย
ยังไงคะคุณเกด ก็ อย่างที่รู้ๆนะคะว่าตอนแรกๆเนี่ย
ที่เราอยากโอนเงินกันเพราะความน่าเชื่อถือของคุณ
วันนี้ช่วยออกมาแสดงตัวให้ดูน่าเชื่อถือหน่อยค่ะว่า
เรายังเชื่อถือคุณได้อยู่ในเมื่อคุณบอกว่าคุณขอโอกาสแก้ตัว
ขอโอกาสปรับตัว ดังนั้นส่วนที่คุณปรับได้คือคุณคืนเงินตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ได้อยากได้ของไม่ได้อยากได้อะไรเลย
แต่ช่วยเอาเงินมาคืนค่ะเหมือนที่เขาจ่ายคุณไปด้วยความมั่นใจนั่นแหละ
คือไม่มีใครอยากได้ของตัวใหม่ ไป ขายไม่มีใครอยาก ขายต่อ แล้วไม่เอาค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอ้ดุเหมือนกันนะ
ทนาย เอกอะ เพราะของ เขาไม่เป็นของใหม่อะค่ะ ของที่เขาเอามาเคลมให้เราเนี่ยของเก็บ
เป็นของที่เขาขายไม่ได้ก่อนหน้านั้นแล้วเออ มา รี เอาของขายไม่ออกมา รีแพ็ก เกจให
มาแพ็กเกจใหม่ แถวบ้านเรียก reuse ทิ้งขยะไปแล้วเก็บขึ้นมาทำใหม่
ใช่ค่ะ กลายเป็นอย่างนั้นไปเลย สี่ห้าตัวที่เขาส่งมาให้ดูอะ
ชอบคนนี้จัง โอ้ยดิฉันหมดตัวเหลือสองนิ้วเอง
ขายไม่ได้อะค่ะยังไงก็ขายไม่ได้ เข้าใจคุณแม่อ้อยได้ได้
ได้ก็คือไม่เอาของไม่ต้องเอาของมาเปลี่ยนไม่ต้องเอาของมาให้
ไม่ขายแล้ว ค่ะค่ะค่ะค่ะ ช่วยสรุปให้หน่อย ไม่ขายขยะแล้ว ครับ
โอ้แต่แล้วโหด เอายังไงเขาไม่ไหวกันแล้วอะ ครับ
แล้วทนายเนี่ยยังไงคะคุณ มันจะมันจะรอไหวเหรอกระบวนการเนี่ย
ตอนนี้กระบวนการกำลังเดินหน้าอยู่นะครับ คือยังไงเนี่ยมันก็มีขั้นตอนของ อ่า
ของทาง พนักงานสอบสวนอยู่แต่ แต่วันก่อนเมื่อเช้าเนี่ยบอกว่าสอบไป อืมอา
คือตำรวจต้องสอบเป็นพันคนไหมหรือไม่หรือไม่ต้อง
มันเขียนสำนวนได้แล้วหรือยังไงคะ สำนวนมันสามารถทำได้

แล้วลักษณะคดีมันจะยาวไหมทนายเอก
คดียาวครับเพราะว่าวันนี้ท่านก็พูดอยู่
ว่ามันมีผู้เสียหายหลายคน
มันอาจจะติดกันหลายพันปีก็ได้

ใช่ค่ะก่อนเขาจะติดเอาเงินมาคืน
มันมีขั้นตอนการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไปอยู่ครับ
ซึ่งก็ไม่ควรให้เจ้าตัวหนีไปถูกไหม อะคุณผู้ชมคะ ใช่ครับ

หมดเวลาของรายการนะคะนี่ไม่ได้เข้ามาในรายการอีกเพียบเลยนะคะ
เดี๋ยวลองตามดูคดีนี้กันต่อ
คือจำนวนผู้เสียหายจำนวนมากนะคะแล้วก็ปริมาณเงินเนี่ยเอ่อ
แล้วตอนนี้เขาก็ยืนยันว่าไม่เอาของไปขายแล้ว

หมดเวลาของรายการขอให้เรื่องจบเร็วหน่อยนะคะ

หมดเวลาของถามตรงๆนะคะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ทุ่มสิบห้ามาพบกันวันนี้สวัสดีค่ะ